สวัสดีครับ นี่คือไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม
ทัศนัยโค้ดทองครับคุณผู้ชมครับนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
เป็นนโยบายที่เพื่อไทยมีการประกาศเอาไว้ตอนหาเสียงครับ
นโยบายนี้มีความน่าสนใจหลายคนจับตามองและมีการตั้งคำถามว่าจะทำได้จริงหรือ
แต่ว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภาที่ผ่านมากลับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้
จนทำให้ฝ่ายค้านก็โจมตีว่าเป็นการแถลงนโยบายที่ไม่มีเป้าหมายครับ
การแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดถึงนโยบายที่จะทำหลายด้านครับ
ถ้าไปเจาะจงดูเฉพาะนโยบายด้านเศรษฐกิจทั้งระยะสั้นและก็นโยบายที่จะทำก่อนมีอะไรกันบ้าง
แล้วก็นโยบายการที่จะทำเร่งด่วนคือต้องทำต่อไปก็คือเรื่องของการแก้หนี้การลดภาระทั้งค่าพลังงานค่าไฟก๊าซหุงต้มและน้ำมัน
รวมไปถึงต้องเร่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว
แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจใหม่รวมไปถึงการสร้างรายได้ให้กับภาคเกษตรกรรมนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มีการพูดถึงไปกลับไม่มีการพูดถึงนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวัน
รวมไปถึงเรียนจบปริญญาตรีจะได้เงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท
ทั้งสองนโยบายนี้เป็นนโยบายหลักทางเศรษฐกิจที่เพื่อไทยมีการประกาศเอาไว้
สุดท้ายมีเสียงตอบกลับมาวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายโดยเฉพาะในสภาครับ
ฝ่ายค้านเองก็ลุกขึ้นบอกว่าก็เป็นการแถลงนโยบายที่ไม่มีเป้าหมายไม่มีรายละเอียดและก็ไม่มีการกำหนดกรอบเวลาอย่างชัดเจนนะครับ
แน่นอนนะฮะเรื่องนี้ท่านนายกก็มีการลุกขึ้นแล้วก็ตอบคำถามเรื่องนี้ในสภาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่พอใจของหลายฝ่ายครับ
คุณผู้ชมครับนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมันจะทำให้เรื่องของภาคแรงงานได้ประโยชน์เพราะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
แต่นโยบายนี้มันจะมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร เพราะมีคนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลายฝ่าย ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ที่จบระดับปริญญาตรีต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น หกร้อย บาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเงินเดือนคนจบปริญญาตรีเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
จะเกิดขึ้นได้จริงหรือแค่การขายฝันกันแน่
หากลองนับดูก็จะมีเวลาอีกสี่ปีที่ต้องผลักดันให้ถึงเป้าหมายที่ประกาศไว้
แต่ปัจจัยสำคัญคือหัวเรือใหญ่
ผู้ที่เข้ามากลุ่มบังเหียนกระทรวงแรงงาน ก็เป็นรัฐมนตรีที่มาจากพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่จากพรรคเพื่อไทย
บาทต่อวันจริงมันก็คือความหวังของประชาชนที่พูดแล้วก็ควรที่จะทำให้มันได้

มันก็รู้สึกดีที่แบบมันเพิ่มขึ้นสักทีเพราะว่า
ของข้าวของคือสมัยนี้มันก็แพงขึ้นด้วย
ถ้าเกิดว่ามันหกร้อยต่อวันก็คือดี

ค่าแรงหกร้อยมา

เวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสม

เนื่องจากผู้ประกอบการเพิ่งฟื้นตัว
ขณะที่ต้นทุนการผลิตก็ยังคงอยู่ในระดับสูง

คือการสร้างความมั่นใจแก้ปัญหาปากท้องก่อน
เมื่อทุกอย่างขับเคลื่อนแล้วมีเวลาเหมาะสม

เพื่อพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงอีกครั้ง

เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมภาคผู้ประกอบการ

ต้นทุนในการประกอบการเนี่ยมันก็มีมากนะครับในทุกด้านอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าพลังงานนะครับค่าไฟ
แล้วก็ค่าดอกเบี้ย

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีค่าแรงมาในเวลานี้

คงต้องจับตาต่อว่านโยบายนี้
จะรู้ล่วงเหมือนที่หาเสียงไว้
ปลิวลอยไปตามลมเท่านั้น
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน